ที่เชียงใหม่มีเหตุนักศึกษาสาวเนี่ย
ทะเลาะกับแฟนและกระโดดหอพักจนเสียชีวิต
เหตุเกิดที่หอพักถนนหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจรับแจ้งเหตุมีนักศึกษาตกจากอาคารสูง
ศีรษะกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
จากการสอบถามทราบว่านางสาวเอนามสมมุติ
อายุ ยี่สิบสาม ปีผู้เสียชีวิต
กำลังศึกษาปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์
คบหากับนายจีนามสมมุติเหมือนกัน
ศึกษาอยู่ที่สถาบันเดียวกัน
ทั้งคู่พักอยู่ห้องติดกันนะครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
และผู้ตายได้ใช้มีดกรีดแขนตัวเองมาแล้ว
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาช่วงเย็นของวันพุธซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ
ทั้งคู่พากันไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ซึ่งพบว่าผู้ตายตั้งคันนะครับ
และแพทย์ได้นัดตรวจซ้ำอีกครั้งในวันศุกร์นี้
หลังจากตรวจเสร็จทั้งคู่ได้เดินทางกลับหอพัก
และระหว่างทางเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
ซึ่งนายจีก็ได้ส่งแฟนสาวที่ห้อง
ส่วนตัวเขาเองก็ออกมาข้างนอก
ที่นายจีจะได้รับโทรศัพท์จากแม่บ้านของหอพัก
แฟนสาวกระโดดตึกจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

แล้วก็ทราบว่าเจ้าของหอพักได้เรียกรถพยาบาล
นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
และท้ายที่สุดแฟนสาวของเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ

คดีนี้ไม่ใช่เหตุฆาตกรรม
แต่เกิดมาจากความเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
ซึ่งก็ได้ประสานญาติให้เดินทางมารับศพ
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ